เริ่มกันที่ปัญหาคลาสสิกเลยไหมเพื่อนบ้าน
น้ากับหลานต้องจูงมือกันไปแจ้งความบอกถูกเพื่อนบ้านอารวาส
อารวาสยังไงอะเอามีดมาไล่ฟันฮะ
เพราะอะไรทำไมถึงต้องไล่ฟันกันขนาดนั้น
กวาดใบไม้เสียงดังครับ

พี่เขาไง เอาพี่มา ครับพี่ จะโดนพี่อะไรไหนบอยมาก็ไม่มีอะไรแล้ว ครับผม บอกให้นั่งเฉย

คนที่ไม่สวมเสื้อน่ะถือมีดทำครัวอยู่นะ
พยายามจะไล่ฟันชาวบ้านเขาแต่มีชาวบ้านพยายามเข้าไปพูด
ห้ามปรามเอาไว้ก่อนนี่เห็นมือมือขวาถือมีดไหม
โอ้ยผมเสียวแล้วพี่เสื้อดำ ต่อมานางบังเอิญโพแสงอายุห้าสิบห้า ค่ะ
เป็นน้าสาวนะกับนายถาวรบุญมาถาวรอายุสามสิบแปดปีหลานชาย
ไปแจ้งความไว้แล้วล่ะกับตำรวจสภพระประแดง
ว่าถูกผู้ชายคนนี้ชื่อในวันนะเอามีดไล่ทำร้าย
นะนางบังเอิญเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้กวาดใบไม้อยู่หน้าบ้าน
ในวันในวันคือคนก่อเหตุมาเลยมาบอกว่า
นี่กวาดใบไม้เสียงดังจังเลยเนี่ยนะฮะในวันขู่จะเอามีดแทง
ขณะนั้นเองในถาวรที่เป็นหลานนะครับหลานของนางบังเอิญ
เห็นทะเลาะกันอยู่ก็เข้ามาห้ามห้ามคราวนี้

จะโดนมีดไล่ฟันด้วยจังหวะนั้นมีชาวบ้านเข้ามาห้าม

ส่วนนายถาวรกับน้าสาวบอกว่าต้องโกยก่อนล่ะ

ไปฟังคนกลางบ้างไหมชาวบ้านเขาว่าไง
ชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ

เพราะตอนนี้อยู่กันแบบหวาดระแวงทั้งนั้นเลย

พี่พี่พูดอะผมอยากให้พี่พูดชี้แจงหน่อยข้อเท็จจริงเป็นไง ในวันบอกว่ายอมรับว่าตะโกนด่านางบังเอิญจริง เพราะกวาดใบไม้เสียงดังจังเลยอะแล้วยอมรับว่าเข้าไปหยิบมีดออกมาจริงแต่ไม่ได้ฟันนะเคลียร์กันจบแล้วขอโทษกันแล้วด้วย
ยืนยันว่าเขาไม่ได้ป่วยทางจิตนะ
ส่วนที่ชาวบ้านกล่าวหาว่าเขาชอบพกมีดไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงเขาบอกเพิ่งพกครั้งนี้แหละ นะครับ
คุณผู้ชมมันมีตอนตอนคลายแม็กซ์ของเรื่องนี้

ในวันเกือบจะโดนจะโดนอะไรไปดูฮะ
นี่ ถ้าในวันยึกเดียวเท่านั้นนะผมว่ามีเรื่อง ค่ะ